เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ขอเอาใจพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดกับสองนักสู้ตลาดนัด
หนึ่งคือแม่ค้าไก่ทอดต้นทุนหลักร้อยที่พบวิกฤตสิ้นเนื้อประดาตัวช่วงโควิด
ก็คือทุ่มหมดเลยทุ่มหมดเลยแล้วเราก็ไม่คิดว่าโควิดจะมา
เงินในบัญชีก็เลยเหลืออยู่แค่ไม่กี่ร้อยเองสองสามร้อย
สองคือแม่ขายยำปูม้าตะวันนาที่แบกหนี้บนบ่าเป็นหลักแสน
กัดฟันขายอาหารตลาดนัดจนรวย ช่วงที่ไม่มีโควิดอะยอดขายยอดขาย
เอายอดขายก็เจ็ดหมื่นได้ค่ะ
และสุดท้ายกับเส้นทางความสำเร็จของแก๊งหนุ่มที่เคยเกเรเทเงินในกระเป๋า
ลงขวดกันเป็นว่าเล่นแต่วันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจหมูทอดบ้านแขก
ที่มีสิบสองสาขา ขายวันแรกได้กำไรคนละห้าร้อย
ต่อมาเราก็มานั่งคุยกันว่าลาออกจากงานเลยไหม
พี่อามไป ไหนน่ะ ฮะ พี่อาร์มตอง
อย่าบอกนะว่า พี่อาร์ม เรามากินไก่ทอดที่พี่อาร์มเขา
จากไปดีกว่า คนละสองชิ้น
วนี้ครับ ผมมาช้าเนี่ยผมไปซ้อม
มาแล้วใช่ไหมล่ะ สถาน ครับผม ผมก็อยากจะเป็นพระเอกกับเขาบ้าง
ผมอยากให้ทุกคนมีอารมณ์สุนทรีไงนี่ไง
ที่เจอกับวิกฤตช่วงโควิดที่ลุก
ขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้ง
เพราะรู้จักพริกแพง นี่และส่วนของผมไม่น้อยหน้าครับ
เรื่องของความแซ่บแบบเลือกได้ใครที่ทำอะไรแล้วพังนะฮะ

นี่ครับมีตัวอย่างของคนสู้ชีวิตนะฮะ
ที่ล้างหนี้หลักแสนในเวลาเพียงแค่ห้า

ส่วนของใบตองนี้นะคะสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ย
เป็นนุ่มสาวที่เคยเกเรเคยผิดพลาดมาก่อน
แล้วคิดว่าตัวเองจะกลับตัวหรือว่าตั้งตัวไม่ได้
คุณต้องดูเลยนะเพราะแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราวันนี้
เขาเป็นนุ่มที่มีเงินทีไรลงขวดทุกที
และทั้งหมดนี้เตรียมติดตามได้ในรายการ
เศรษฐีป้ายแดง

ดูก่อนรวยก่อน

ใครนะมาเป่าปี่อยู่แถวนี้
สงสัยจะเป็นท่านพี่เสด็จพี่พระอภัยม

เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมอาหารไปให้เสด็จพี่ดีกว่า

แล้วต้องเป็นไก่สดด้วยนะ

คุณไม่อธิบายหน่อยเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นนี่

เจ้าของร้านไก่ทอดอร่อยจังหวะ
สวัสดีครับ

ก็คือลูกค้าซื้อไก่ไปทาน
แล้วก็คุยกันว่าไก่ทอดร้านไหนทำไมอร่อยจังวะ
ก็เลยเกิดไอเดียตั้งชื่อนี้ขึ้นมา
ไก่ทอดอร่อยจังวะ
รู้ไหมใครต่อใครก็พูดถึงร้านนี้
เพราะว่าไม่ธรรมดาอย่างที่เห็น

ทีเนี่ยเห็นบอกว่าเคยเปิดร้านเพื่อเช่าเสื้อผ้าแฟนซีที่มีรายได้เนี่ย
เอาจริงจริงก็ตอนนั้นก็มีรายได้เป็นหมื่นถูกไหม ครับ
แต่ทีนี้มาพังเอาในช่วงของโควิดเนี่ย
ก่อนที่จะมาเปิดเนี่ยนะมีเงินติดตัวหลักร้อยเองเหรอ
ก่อนโควิดนะคะก็ปกติก็จะเป็นทำร้านเช่าชุด
แล้วก็ทำวงดนตรี ตีแห่นาคแล้วก็แต่งหน้าทำผมเวดดิ้ง ครับ ครับ
ตอนนั้นรายได้โอเคไหม เลย เลย เป็นไง รายได้ดี ค่ะ เยอะมาก ดีมาก
ดีเลยหลังจากเกิดโควิดปั๊บครับช่วงนั้นก็คือจะลงทุนทำต่อเติมที่ร้าน
ก็คือทุ่มหมดเลย ทุ่มหมดเลยแล้วเราก็ไม่คิดว่าโควิดจะมา ค่ะ ครับ
เงินในบัญชีก็เลยเหลืออยู่แค่ไม่กี่ร้อยเองสองสามร้อย
ไม่รู้จะไปทางไหนเลยก็เลยออกลาดตะเวนหาตู้ปันสุขพาคุณแม่เนี่ย
แล้วก็พี่พี่ปีภาษเนี่ยไป รับบริจาคตลอดเลย เอาง่ายพูด
ขออนุญาตนะแทบจะไม่มีข้าวกินไม่มีใช่ค่ะไม่มี
เงินติดตัวจากตอนนั้นอะมีสองร้อยสองร้อยแล้ว
เราลงทุนกับการที่มาเปิดร้านขายไก่ทอดเนี้ยได้ยังไง ตอนนั้นโควิดเริ่มซาลงแล้วนะครับ
แล้วก็น้องสาวเนี่ยแต่เดิมมาขายไก่ทอดอยู่แล้วนะคะเออน้องสาวเนี่ยขายที่ตลาด
อืมแล้วก็เห็นเราอะตกงานน้องสาวก็เลยจะคืนที่ตลาดเพราะขายไม่ได้เหมือนกัน
ครับน้องก็บอกว่าก็ลองมาขายดูอ่าเออเพราะว่าจะคืนที่แล้วนะถ้า
ถ้าสนใจก็มาลองดู เราก็ ได้ใช่น้องสาวก็เลยให้ทุนมาพันหนึ่ง แต่ ถ้าขายได้ก็ได้
ไก่แปดโล กับเงินทอนสี่ร้อยบาท จำได้ขึ้นใจเลย อืม อื มแล้วเป็นไง
ขายได้สองร้อยค่ะวันแรกแล้ววันต่อไปก็อยู่สามร้อยสี่ร้อยไม่เกินนี้
เพราะฉะนั้นตอนนั้นคือแต่งตัวอย่างนี้ยังครับยังค่ะมันมีจุดเปลี่ยนยังไงอะใช่
ทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ครับจุดเปลี่ยนก็คือหนูทอดน้ำมันเอ่อ
ทอดไก่เนี่ยค่ะน้ำมันขึ้น แล้วก็หน้าเนี่ยดำ อ๋อมันกระเด็นใส่แขนมันร้อน
ครับ หมดเลยหนูก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมเราเราต้องแต่งหน้าแล้วแหละ
เราต้องลองพื้นเราต้องอะไรแล้วครับเราก็มีฝีมืออยู่แล้วใช่ไหม
เรื่องการแต่งเนรมิตหน้าเลยอ่าเสื้อผ้าเราก็มีจากร้านเดิม
ใช่แล้วก็เลยมาใส่เริ่มจากพ็อปผมติดอะไรอย่างนี้
แม่ค้าอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกแบบแปลกใจอะไรอย่างนี้
ขอโทษนะฮะ คนแถวนั้นตกใจไหมครับ ตอนแรกตกใจแล้วก็มองเราเหมือน
มองเราเหมือนแบบแปลกแปลกอะไรอย่างเงี้ยแต่เรา
ไม่ไม่ได้แล้วเพื่อความอยู่รอดด้วยนะ เห็นว่าชุดนี้
เปลี่ยนทุกวันเลยเปลี่ยนทุกวันค่ะใช่จะเป็นชุดแฟนซีชุดลิเกชุดไทย
ชุดอะไรอย่างเงี้ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนทุกวันค่ะครับ หลังจากที่แต่งตัวแบบเนี้ย
เราขายดีขึ้นไหม ดีขึ้นเลยใช่ไหม ดีขึ้นค่ะ จากสี่ร้อยก็เป็นแปดร้อย
พันสองขยิบขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยเหรอเรียกได้ว่ามาถูกทางจริงจริง
เพราะเอาจริงนะไก่ทอดที่ไหนก็มี ตลาดอะไรทั่วไป ก็มี
แต่เหมือนเป็นการสร้างจุดขายจุดเด่นให้กับตัวเองจนทุกวันนี้เป็นที่จดจำแล้วลูกค้าติดอกติดใจ ติดใจ
ขอลองชิมเลยดีกว่าว่าไก่ทอดร้านเนี้ยมันอร่อยจังวะยังไงมีส่วนไหนยังไงบ้างแนะนำหน่อยค่ะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นน่องค่ะ น่องไก่ถ้าที่ร้านจะขายอยู่ยี่สิบบาทนะคะ ครับ จ้ะ
แล้วก็จะเป็นปีกยี่สิบค่ะแล้วก็จะเป็นสะโพกสิบห้าบาทแล้วก็สิบบาท
แล้วก็จะเป็นเนื้อล้วน ค่ะเนื้อล้วนนี่จะไม่ใช้เศษเลยจะใช้เนื้อ เนื้อล้วน
แล้วก็จะเป็นตูดไก่แล้วก็จะเป็นสะโพกนอกเป็นสะโพกใหญ่อืม
แล้วก็จะเป็นอกไก่อันนี้จะราคาอยู่ที่สี่สิบคุณจุ๊บสับไก่ให้ดูเลย
คิดซะว่านี่คือหน้าคุณชนะค่ะขอทีค่ะ อ้าวป้าป้าป้าป้า
ละเอียดเลยค่ะ ขอเสียสละเป็นตัวแทนของทุกคนในการชิมนะคะ
คือสูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรไก่ทอดพริกแกงนะคะ
ถึงว่ามันจะมีความเผ็ด มันจะมีความเผ็ดสไปซี่เหมือนทอดมัน
ใช่ค่ะเหมือนทอดมัน แต่ไม่ได้เผ็ดจนเกินไปนะ

อยากจะรู้ยอดขายเลยปัจจุบันยอดขายตะวันเป็นยังไงครับเฉลี่ย
ถ้าที่ตลาดนะคะตอนปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าโล
อืมที่ที่ตลาด ตอนนี้ขยายสาขาเป็นสาขาสองอยู่ ขยายสาขาหรือเป็นชาย
เอ่อหมู่บ้านเศรษฐกิจนะคะเขตบางแคร์ บอกว่าสาขาหนึ่งเนี่ยก็ใช้ไก่สามสี่สิบโล
ถ้าสองสาขาเกือบร้อยโลไหมฮะ เหยียบร้อยโลแล้วค่ะ
ไม่ใช่แค่สร้างจุดเด่นจุดขายที่แตกต่างอย่างเดียวเท่านั้นนะคะสินค้าของคุณต้องได้คุณภาพ
และราคาต้องสามารถจับต้องได้ด้วยนะ ใช่คือธุรกิจแบบเดียวกันเนี่ยคือคุณภาพก็ต้องแข่งกันอยู่แล้วครับ
ราคาก็ต้องแข่งอยู่แล้วครับแต่ที่เสริมเพิ่มเติมมาเพื่อให้ได้เปรียบคือความแตกต่างและภาพลักษณ์ความเป็นตัวตน
น้องยักษ์จ๋าช่วยฝากร้านหน่อยนะจ๊ะ ครับผม เชิญค่ะ ค่ะสำหรับร้านไก่ทอดอร่อยจังวะ
สาขาหนึ่งนะคะ ตลาดนัดวัดประดู่พุทธ มณฑลสายหนึ่งนะคะ อืมค่ะ ครับ
เปิดเวลาบ่ายสองโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ส่วนสาขาสองหมู่บ้านเศรษฐกิจนะคะ ค่ะ
เปิดตีห้าถึงเก้าโมงนะคะ อะมีมีไลน์ไหมมีมีช่องทางไลน์ไหม ไม่ไม่ผมผมขอแล้วเดี๋ยวส่งให้
เอาเป็นว่าใครสนใจ

นะคะวันนี้ขอบคุณคุณนุ๊กนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยครับ

เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากได้แรงบันดาลใจ

จากที่เราเคยทำงานได้เงินเป็นหลักแสนอย่างนี้
เหลือติดตัวเพียงแค่หลักร้อยค่ะ

ไม่ใช่แค่คุณเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบนะ

พลิกจากวิกฤตเป็นโอกาสแล้วลุกขึ้นมา

คุณจุ๊บทำได้แปลว่าทุกคนก็ทำได้แน่นอนค่ะ

แหมดูแม่พันธุรัตน์

ไก่ทอดอร่อยจังวะจบแล้ว
พอจะได้กำลังใจขึ้นมาบ้างไหมล่ะครับ
แต่กำลังใจสำหรับพ่อค้าแม่ขาย

ตลาดตะวันนากับร้านยำ
ที่ใหญ่ที่สุดในตะวันนา
ร้านยำที่ตามใจลูกค้า
เลือกในสิ่งที่ชอบเติมในสิ่งที่ใช่
เรียกว่าจัดการให้ทุกอย่างเลยล่ะครับ

สามารถสร้างยอดขายเกือบหลักแสนต่อวัน

ร้านยำปูม้าร้านดังเลยนะฮะ

ต้องรู้จักเลยเพราะว่าร้านนี้เรามีมานานแล้วครับ

มาเลย นี่นี่นี่ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ

เจ้าของร้านตำนานร้านยำปูม้าตะวันนา

ร้านของเจ๊มดแดงมานานแล้วเหมือนกันนะ

คนเยอะมากคนรุมเยอะมากตลอด

ตัวละยี่สิบก็คือห้าตัวร้อย

แต่ถ้าเอาไปสี่ตัวนี่สี่ตัวร้อย

ตัวละสามสิบห้าเอาสามตัว

แต่ความพึงพอใจของลูกค้า
พี่มดแดงไม่คุยกับเราเลย ตั้งใจยำ

อันนี้ยำปูม้า

แล้วก็ลวกผ่านน้ำก็คือ

จะบอกนะครับว่าก่อนจะมาเปิดร้านยำปูม้าตะวันนานะครับ
พี่มดแดงครับเคยมีหนี้ถึงหลักแสนเลย

แล้วทำไมถึงตอนนั้นถึงเกิดหนี้ขึ้นมาล่ะครับ

ตรงนั้นมาแปะตรงนี้ก็คือเรายังมีหนี้อยู่เป็นหลักแสน
บางทีก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ
ท้อเวลาท้อตอนนั้นคิดอะไรครับ

สู้ ค่ะ ค่ะ สู้แล้วอดทนเพราะว่าคนข้างหลังยังรออยู่เยอะ
แล้วบอกว่าค่าเช่าห้าร้อยกว่าบาท
อืมใช่ค่ะ หกล็อกค่ะ จนตอนนี้มีกี่ล็อกแล้วครับ โห จากล็อกเดียวเนี่ยขยายสาขา
ลามไปหกล็อกแล้ว โอ้สุดยอดเลยนะ จากที่เคยมีหนี้ด้วยนะ หนี้เป็นแสนอะครับผม สุดยอดนะ ครับ
โอ้โหใครจะไปเชื่อครับปลดหนี้หมดแล้วก็ขยายเป็นถึงหกล็อกครับ
น่าชื่นชมจริงเลยนะก่อนจะทำร้านนี้พี่มดแดงทำอะไรมาก่อนครับ
ขายหมูมะนาวจะมียำมะม่ายำวุ้นเส้นด้วย อยากรู้จุดเริ่มต้นก่อนว่าทำไมถึงลองเปลี่ยนมาเป็นขายยำปูม้า
เป็นช่องทางใหม่ไปได้ปูที่แบบพอเราจะขายได้ก็เริ่มจากห้าโลสิบโลก็ไปเรื่อย
เริ่มทีละนิดทีละใช่ใช่ลงทุนแบบไม่มากก่อนไม่มาก อ๋อ ไม่มาก
ได้กำไรแล้วค่อยต่อยอด ใช่ใช่ โอ้แล้วการคัดแยกไซส์ปูเนี่ยผมว่ามันทำให้
คุณพี่เขาเนี่ยได้ลูกค้าในแต่ละระดับที่แตกต่างกันออกไปนะคือเหมือนเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าด้วยอะ
ใช่ไหมครับใครแบบว่าอยากได้ตัวเล็กราคาย่อมเยาว์น้อยหน่อยเออก็ซื้อหาได้
หรือจะชอบแบบไซส์ใหญ่จัมโป้อย่างที่ผมชอบผมชอบอะไรใหญ่อยู่แล้ว คุณชอบแน่
ก็ต้องจัดไซส์ใหญ่สุดแบบนี้ โอ้ ครับ คือมีสามไซส์แต่ว่าจริงๆใบตองทราบมาว่าจะมีอีกหนึ่งเมนูก็คือเป็นเป็นแบบยำรวมอะ
ยำรวมเหรอสำหรับปูที่อาจจะมีตำหนิอย่างเช่นขาหักบ้างอะไรบ้างอาจจะไม่ได้มาเต็มตัวคุณพี่ก็เอามายามรวมแล้วก็ขายในอีกราคาหนึ่ง

อันนี้คือเสน่ห์ของร้านเลยว่าลูกค้ามาถึงหยิบตะก้าเลือก เลือกปูก่อนเลย
ทีนี้แบบมันก็จะมีมีชำรุดบ้างเนอะมีขาหักบ้างอะตอนเลือกอะเนอะเลือก
คือเอาง่ายไม่สมบูรณ์จากการเลิกนั่นแหละมีต้นหักอันนี้ฉีกไปบ้าง
แต่ยังงงอยู่นิดนึงว่าตอนขายยำแรกเนี่ยที่มีหนี้ใช่ไหมฮะ
แล้วทำไมพอมาทำเป็นยำปูม้าถึงกำไรจนปลดนี้ได้คือมันมันต่างยังไงครับ
คือเราเริ่มขายดีเพิ่มยอดแล้วทีนี้เราไม่ขายแพงมีเงินไม่ถึงร้อยก็มากินร้านเราได้
จริงตัวละยี่สิบบาทอย่างนี้ซื้อตัวเดียวขายไหมคะ?
ถ้าเราสั่งเยอะเราก็จะได้ถูกลงแล้วเราก็ขาย

ใช้เวลานานไหมถึงได้ปลดหนี้เราได้เนี่ย
เดือนหกเดือนได้ ห้าเดือนหกเดือน โอ้ยเปลี่ยนไปทำปูม้าดีกว่า ปูม้า
เห็นว่าช่วงโควิดก็ขายดี ก็ขายดีค่ะปิดกันหมดเลยนะ
ก็ขายได้ก็สองก็ได้แต่สามนี่ค่อนข้างจะช่วงนี้หนักหน่อยหนักเลยอะ
ช่วงที่ไม่มีโควิดอะช่วงช่วงแบบเยอะเลยวันหนึ่งสักกี่กี่บาทครับ
ยอดขายยอดขาย เอายอดขายก็เจ็ดหมื่นได้ค่ะ
ให้พี่มดแดงฝากถึงหลายคนที่ดูอยู่แล้วตัวเองเคยทำธุรกิจ
แต่มันไม่ประสบความสำเร็จอะกว่าเราจะมาถึงวันนี้
ให้กำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ให้กำลังใจก็คือ
ทุกอย่างใช้ความอดทนครั้งที่หนึ่งเราไม่ผ่านเราก็ต้องต่อ
ขาดทุนก็ต้องยอม เพื่อที่จะให้ร้านอยู่ไปได้ ขาดทุนก็ต้องทนก่อนแหละ
แล้วก็คนข้างหลังลูกน้องก็อยู่ได้ค่ะอ๋ออันนี้เพราะว่าเราห่วงลูกน้องด้วยนะ
ค่ะลูกน้องด้วยเขาอยู่กับเรานานเมื่อก่อนมีอยู่ไม่กี่คน
ตอนนี้ลูกน้องมีเท่าไหร่แล้วคุณพี่ สิบเอ็ดคนโอ้โหใหญ่โต สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดเยอะนะใหญ่แล้วเออจากคนที่ทำอยู่ล็อกเดียวตอนนั้นก็คงจะทำคนเดียวหรือเปล่า
เดียวใช่ไหม สองคน สองคนเท่านั้นเองตอนล็อกเดียวมีอยู่สองคน ค่ะ
แต่ตอนนี้มีหกล็อกลูกน้องสิบเอ็ดคนผมต้องขออนุญาตดูน้ำยำหน่อย
น้ำยำที่ร้านนี่มีหลายชนิดเลยคุณพี่ลองแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
อันนี้จะเป็นพริกแดงนะคะอันนี้ก็จะเป็นพริกเขียวอืม
อันนี้ก็จะเป็นน้ำกะปิขายช่วงไหนยังไงบ้างพี่มดแดง
สามโมงเย็นอืมถึงสี่ทุ่มอะทุกวันไหมคะทุกวันค่ะ
ไม่มีวันหยุดเลย วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ๊มดแดงมากนะ
ครับขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมกับรายการของเราในวันนี้ครับผมเอาล่ะ
มดแดงรู้ไหมคะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าจริงจริงแล้วบางร้านเนี่ย
ทำยังไงก็ไม่ปังทำยังไงก็ไม่รวยถ้าอยากรู้ว่า
เราจะต้องมีการปรับฮวงจุ้ยยังไงให้เราประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจแบบนี้
ตามไปพบกับสินแสชัยกันเลย ถึงเวลาพาทุกคนไปดูเคล็ดลับเสริมทรัพย์กับสินแสชัย
ที่จะนำศาสตร์พลังแห่งห่วงจุ้ยมาปรับใช้ให้กับพ่อค้าแม่ค้ากันแบบฟรี
ซึ่งคุณผู้ชมเองดูแล้วก็นำไปปรับใช้กันได้นะครับ
ที่มองไปทางไหนก็เต็มไปด้วยของกินมากมายทั้งนั้นเลยล่ะครับร้านค้าไหนจะเป็นผู้โชคดี

ทิศนี้พอดิบพอดีสินแสชัยเลยขอเลือกร้านนี้
เพื่อที่จะปรับห่วงจุ้ยให้รับทรัพย์แบบเน้นเห่งปัง
รวยรวยขึ้นไปอีกล่ะครับซึ่งคุณผู้ชมที่ดูอยู่
สามารถนำไปปรับใช้ได้กับร้านค้าของตัวเองได้ด้วยล่ะครับ
สวัสดีครับอ่าโอ้โหร้านนี้ท่าทางขายดี
เพราะหัวมังกรมาตกตรงนี้พอดีเลยแล้วตรงนี้มันทิศผีสิง
เข้ามาก็เจอร้านนี้ก่อนโดยรวมห่วงจุ้ยร้านนี้นะครับ
ผมก็ให้อยู่ที่ถ้าสิบคะแนนผมให้เก้าคะแนนครับ
ทิศนี้เนี่ยหลังเขานั่งพิงตะวันตกในองศาที่ สองร้อยห้าสิบแปด องศา
พลังของมันอยู่ที่ทิศใต้ซึ่งอยู่ทิศใต้ก็อยู่ทางฝั่งนี้
คนเดินมาฝั่งนี้ก็ดีหรือคนเดินเข้ามา
คุณดักกระแสได้หมดเลยก็เหมือนกับคุณเป็นเจ้าของยอปลา
พอปลามาคุณก็ยกทีนึงคุณก็ได้จับปลาได้ตลอด
เพราะฉะนั้นคนเดินผ่านเข้าผ่านออกตรงนี้มันดีทั้งหมดเลยนะครับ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

แล้วตู้โชว์แบบนี้นะครับนะฮะพอถึงเวลามันต้องย้ายนะครับอีกสามปีก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมันต้องย้ายมาอยู่ข้างขวามือด้านนี้นะครับแล้วเอาเตาไฟจากตรงนู้นมาย้ายมาทางทิศใต้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเข้าสู่ยุคเก้ายุคเก้าคือธาตุไฟมีอำนาจมีกำลังเพราะนั้นย้ายเตาไฟมันจะขายดีแทงยอดยิ่งกว่าเก่าอีก รีบจดกันอยู่เลยใช่ไหมล่ะครับเรามาทวนเคล็ดลับเสริมทรัพย์จากสินแสชัยกันอีกทีข้อแรกกับซิงค์น้ำไม่
ทางทิศตะวันตกเพราะถึงแม้จะค้าขายดีแค่ไหนแต่ก็อาจจะทำให้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ทางที่ดีครับควรจะย้ายเลยมาต่อกันที่เรื่องที่สองกับเรื่องของเตาไฟอย่าลืมนะครับว่าอีกสามปีข้างหน้าหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ย้ายมาอยู่ทางทิศใต้เพราะทิศใต้เป็นทิศของไฟจะช่วยส่งเสริมให้การเงินของร้านค้าคุณเฮง
ปังรวยรวยขึ้นไปอีกนั่นเองล่ะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับรับรองรู้เรื่องเป็นเศรษฐีป้ายแดงแน่นอน
หมูทอดบ้านแขก ร้านหมูทอด ยี่สิบ บาท ย่านสี่แยกบ้านแขก จากจุดเริ่มต้นของการรวมตัวกันของสิงห์นักดื่ม ที่เจอกันเมื่อไหร่ ต่างลงขันกันลงขวด แต่ปัจจุบันหันมาร่วมลงทุนด้วยเงินหลักร้อย สร้างร้านขายหมูทอดจานละ ยี่สิบ บาท ใช้เวลาไม่กี่ปี
มีกว่าสิบสองสาขาแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ครับบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายเลยล่ะครับคุณผู้ชม
พวกเขามีเส้นทางอย่างไรบ้างจะรออะไรไปชมกันเลยครับ
ร้านนี้เขาดังมาก คิวเขาแน่น คนเขาเยอะ ค่ะ อืมอืม
ขายทั้งหน้าร้านนะครับทั้งเดลิเวอรี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ถ้าอยากจะกินครับครับนี่ฮะ ยังไงกินที่นี่ครับ
ต้องจดบินนะครับ ร้านเนี้ยบอกเลยว่าเขาไม่เน้นเรื่องของการบริการ
แต่เขาเน้นในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคาที่ถูกมากค่ะ
ดีจังเลยแหมช่วงนี้ต้องประหยัดหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกัน
นาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง โอ้หนังสาร เขามีน้ำซุปให้เราไปตัก
เดี๋ยวคุณไปตักเอง เดินไปตักเอา อ๋อเหรอ เขาบอกว่ามีผักแล้วก็น้ำพริก
ไว้บริการ คุณเดินไปเอาข้าวเปล่าก็ได้คุณอะ
ไปไปไปดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าลด
บริการอะไรอย่างงี้มา ใช่ นี่นี่สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ครับ
เฮ้ยของเขาเยอะจริงเยอะที่เห็นเนี่ยมีทั้งผัก
เป็นผักสดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีน้ำพริก ตักมาเผื่อด้วย
ตักมาเผื่อด้วย ได้เลยได้เลย เดี๋ยวก่อนพี่อาร์มว่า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
เป็นทั้งครัวเป็นทั้งที่นั่งทานเป็นทั้งจุดรับออเดอร์
เทคโฮมกลับบ้านนะครับแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ
มาเปลี่ยนเป็น shop Delivery นะครับ และนี่ก็คือพี่บอยนะครับ
หนึ่งในเจ้าของหมูทอดบ้านแขกนะครับพี่อ้วนกับพี่บอยเนี่ย
แล้วก็เพื่อนอีกสี่ห้าคนรวมตัวกันทำร้านนี้ขึ้นมานะครับ
ตั้งแต่สมัยเรียนปวช ก็ก่อร่างสร้างหมูทอดมาด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ก็เข้าปีที่แปดแล้วมีสิบสองสาขานะครับ
เราจะไปดูครัวกลางของหมูทอดบ้านแขกกันนะครับ อันนี้ก็เป็นครัวกลางของเราครับ
คอยออกอาหารไม่ว่าจะเป็นกลับบ้านหรือทานนี่นะครับก็จะออกจากที่นี่เลย
อันนี้เป็นส่วนของหมูสามชั้นนะครับ มันก็จะมีมันติดหนัง
ครับนอกจากหมูเนื้อล้วนหมูสามชั้นแล้วนะครับเราก็ยังเสิร์ฟคู่กับน้ำซุป
น้ำจิ้มผักน้ำพริกฟรีนะครับ ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วตอนก่อนล็อกดาวน์นะ
รอบที่สามนี่นะครับตรงนี้จะเป็นแผงผักน้ำพริกนะครับ
ลูกค้าบริการตัวเองเลยน้ำซุปอยู่ด้านนู้นนะครับ
เดี๋ยวเราไปชมในร้านกันครับบรรยากาศนั่งทานนะครับ
อร่อยแล้วก็ราคาถูกค่ะ ข้าวหมูทอดเนื้อล้วนนะครับ
แล้วก็เกี๊ยวกุ้งต้มยำครับ อร่อยมาก อร่อยค่ะพี่ ราคาถูกค่ะ
ครับสำหรับผู้จะมาทานที่ร้านหมูทอดบ้านแขกนะครับ
สามารถเดินทางได้จากวงเวียนใหญ่นะครับมุ่งหน้าขึ้นสะพานพุทธสะพานพระปกนะครับ
เราอยู่ห้องแถวห้องที่เจ็ดครับหรือท่านที่เอามารถมาแล้วนะครับ
สามารถจอดได้ที่บิ๊กซีอิสรภาพนะครับแล้วเดินมาครับ
หน้าร้านถ้ามีที่ว่างก็จอดได้นะครับ
เห็นบอกว่าก่อนจะมาเป็นธุรกิจหมูทอดบ้านแขกนะฮะเรียกว่าเริ่มกันแบบว่าสายลุย
ลูกผู้ชาย มันยังไงครับพี่อ้วน
แมนอะไรอย่างนั้นคะ ธุรกิจมันเกิดขึ้นจากการรวมตัวของเพื่อนๆสมัยเรียนนะครับ ครับ
แต่ว่าในการสังสรรค์เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาชีวิตด้วยเกี่ยวกับเรื่องการงาน
การเงินครับทำงานแล้วทำไมเงินไม่พอ
ทำไมเงินไม่ไม่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่พอใช้
ก็เลยคิดว่าจะรวมตัวกันเอ่อหารายได้สักวันละสองร้อย
ก็เลยรวมตัวกับเพื่อนกันเปิดร้านนมสด

ตอนนั้นหุ้นกันกี่คนครับพี่

ก็ขายได้ครับแต่ว่ามันก็มีวิกฤตขายได้กลางคืนครับ

คนน้อยคนก็ไม่ค่อยเดินเนาะ ใช่ไหมพอไปถึงเทศกิจไม่ให้ตั้ง อ่า ก็เลยไล่ อีก อะ โอ้ ปัญหาหลายอย่าง

เอาแต่พอเรามีประสบการณ์จากการไปขายที่ที่ตลาดเนี่ยนะฮะ ใช่
แล้วไปไงมาไงถึงได้มาเปิดร้านขายหมูทอดแบบนี้ครับ
ตอนนั้นอะแม่แม่ผมแม่อ้วนเนี่ย
ก็เลยเอาลองเอาน้ำหมักแม่เนี่ยมาหมักหมู
แล้วก็ให้คนแถวบ้านเพื่อนเนี่ยชิม
พอมีคนบอกอร่อยขายเลยขายวันแรก

มาลงทุนที่ร้านข้าวหมูทอด
ตอนนั้นลงทุนคนละเท่าไหร่ตอนที่ตัดสินใจออกจากงานกันละ

พูดแบบเบามีสี่ มีสี่พัน

ลุงครับผมขอวางมัดจำไว้ก่อนสี่พัน

ผมเข้ามาอยู่แล้วเดี๋ยวผมก็จะจ่ายทั้งหมด

เงินได้มาทั้งหมดเก็บทั้งหมดเก็บทั้งหมดไม่มีใครได้เงินทั้งนั้นไม่มีส่วนแบ่งครับเพื่อจะเก็บเงินเป็นกองทุนครับสิบห้าวันไม่มีปาร์ตี้ลงหาดไม่มีทีแล้วปาร์ตี้ตอนนี้ไม่ได้แล้วถ้าปาร์ตี้อดตายแน่เลยเพราะเราออกจากงานมาแล้วเนอะ
สองทุ่ม ก็ใช่แล้วก็จะมีเพื่อนอีกสองคนที่จะไปออกออกอีกที่หนึ่ง ไปเช่าแผงเล็กๆเขาที่หน้าราชภัฏ ทั้งวัน ครับ ครับ
ครับผมก็หาเป็นกองทุนมารวมกันแต่จริงจริงแล้วก็อยากจะบอกว่าค่ะ

คนเราต้นทุนต่ำแต่ถ้าความพยายามมันมีเนี่ยมันสำเร็จได้นะพี่
ต้นทุนอาจจะน้อยแต่ถ้าเรามีความอดทนความพยายามมันสำเร็จ
แล้วงี้ไปหาวัตถุดิบหมูเหมืออะไรยังไงจากไหนเยอะแยะขนาดนี้
อย่างที่บอกคือหมูเนี่ยเราก็ไปขอแม่ค้าในตลาดครับ
ก็ติดไว้ก่อน เดี๋ยวตอนเย็นมาจ่าย เดี๋ยวตอนเย็นมาจ่าย ค่ะ แล้วเขาก็โอเค
ก็มีเทคนิค เนาะ เนาะคือแม่ก็เป็นแม่ค้าในตลาดอยู่แล้ว เป็น เทคนิค
แม่ต้องไปซื้อไก่ต้องไปอะไร เขาก็ไว้ใจเรา ข้าวก็ไปเชื่อมาข้างข้างบ้าน
จานชามก็บ้านอยู่ใกล้วัดพอดี เดี๋ยวนะ ไม่ได้ลงทุนในการซื้ออุปกรณ์ด้วย
ทำไมถึงต้องเป็นไอเดียนี้ ตอนที่เราขายเนี่ยเราขายยี่สิบบาทเพราะว่าตอนนั้นอะ
เรามองธุรกิจเอ่อญี่ปุ่นที่มันขายทุกอย่างยี่สิบทุกอย่างยี่สิบ ของโชห่วยทุกอย่างยี่สิบ ครับครับ ค่ะ
บาทกำไรก็นิดเดียวแล้วต้องไปบริการอีก
เราก็เลยเน้นที่คุณภาพความอร่อย อาหาร อาหาร

มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเน้นคุณภาพไม่เน้นบริการ
พอถึงเวลาที่วันที่เราเปิดร้านวันแรกจำความรู้สึกนั้นได้ไหม

คือเราไปตั้งเนี่ยจุดยุทธศาสตร์เราอยู่สี่แยกบ้านแขกครับ
เราทำการตลาดไม่เป็นเราเป็นพ่อค้าที่แบบเริ่มต้นจากศูนย์ไม่มีความรู้อะไรเลย

มองว่าเนี่ยตรงนี้มันรถผ่านวันละสองหมื่นคัน

ไม่ใช่แค่เคล็ดลับความสำเร็จที่เฮียอ้วนเอามาฝากทุกคน
วันนี้ครับเฮียอ้วนจะมาเปิดหมดเปลือก
เคล็ดลับการหมักการทอดหมูอย่างไร
ให้กรอบอร่อยเป็นที่ถูกใจ
ให้ทุกท่านนำไปทำกินทำขายได้ตามสบายเลยล่ะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมกระดาษปากกาไว้จดสูตรเด็ดแล้วลุย
ก็มาถึงเคล็ดลับและขั้นตอนการหมักหมูนะครับ
อ้วนเลือกใช้หมูสามชั้นนะครับ
หมักสูตรพิเศษของหมูทอดบ้านแขกนะครับ
ขวดเนี่ยจะหมักหมูได้ถึงยี่สิบกิโลนะครับ
นี่แหละครับน้ำหมักที่ทำให้หมูทอดบ้านแขก
มัดใจลูกค้าได้ส่วนผสมหลักหลักก็จะมีแค่
ซีอิ๊วขาวพริกไทยน้ำตาลสายกระเทียมและหมักข้ามคืน
ก็จะได้หมูหมักที่อร่อยเหมือนกับหมูทอดบ้านแขกแล้วล่ะครับ

หมักไม่ต้องถึงหนึ่งถ้วยนะครับ
ใส่แค่ครึ่งถ้วยพอราดไว้ที่หมูเลยครับ
ลับความอร่อยนะครับคือการขยำครับ
นานจนมันเข้าเนื้อ ประมาณสามนาทีห้านาทีได้ครับในเนื้อหมูนี่ครับ

รสชาติจะอร่อยมากน้อยแค่ไหน

การเก็บรักษาในอุณหภูมิด้วยนะครับ
หมูเนี่ยเมื่อหมักแล้วเนี่ย เรายังไม่ไปทอดนะครับ
เราต้องมาแช่ตู้เย็นไว้คืนนึง
ก็มาถึงการขั้นตอนการเตรียมแป้งทอดนะครับ
ใช้แป้งทอดกรอบทั่วไปนะครับสามช้อนโต๊ะครับ
สูตรของทางหมูทอดบ้านแขกเนี่ยนะครับ
เราจะไม่ใช้แป้งหนาเราจะใช้แป้งบางนะครับ

เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการทอดกันนะครับ ครับ

ทางหมูทอดบ้านแขกเนี่ยเลือกใช้น้ำมันปาล์มนะครับ
เทคนิคก็คือการใช้น้ำมันที่ทั่วหมูนะครับ
สังเกตความร้อนของอุณหภูมิของน้ำมันนะครับ
โดยการหยอดแป้งลงไปครับ
นี่ครับถ้าแป้งเด้งขึ้นมาเลย
แสดงว่าอุณหภูมิของน้ำมันเนี่ย
ทอดหมูเราได้แล้วกรอบแล้วแน่นอน
ตอนนี้ก็ดูแล้วครับสีหมูเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ
หลังจากกลับไปกลับมามันเริ่มเหลืองแล้วครับ
ขั้นตอนสุดท้ายคือการเพิ่มอุณหภูมิไฟนะครับ
เป็นเทคนิคการทอดเพื่อให้หมูกรอบนอกนุ่มในนะครับ
และนี่คือเคล็ดลับความอร่อยของหมูทอดบ้านแขกนะครับ
จะไปทำกินไปทำขายติดต่อได้เลยนะครับ
จริงผมนึกถึงร้านหมูทอดชื่อดังอีกร้านหนึ่ง
ก็คือเจ๊จงอ๋อเจ๊จงเจ๊จงหมูทอด
ซึ่งเฮียอ้วนบอกว่าอันนี้เป็นแรงบันดาลใจด้วย
ใช่ครับเจ๊จงเป็นแรงบันดาลใจของหมูทอดมันแขกนะครับ
ก็คือวันหนึ่งเนี่ยตอนที่เราขายนมไม่ประสบความสำเร็จแล้วครับ
เราเอาน้ำหมักหมูทอดของแม่มาหมักแล้ว
เราได้ดูรายการรายการหนึ่งซึ่งเจ๊จงไปออก
แล้วแกก็บอกกับรายการว่า ไอ้หมูเนี่ยใครก็หมักได้ อืม
แต่มึงอะขอโทษนะครับ มึงอะใจถึงหรือเปล่าที่จะขายยี่สิบบาท เอาเลย
แล้วเฮียอ้วนมีโอกาสได้เคยเจอเจ๊จงบ้างไหม

เดี๋ยวช่วงหน้าครับมีเซอร์ไพรส์ให้อ้วนแน่นอน
สักครู่เดียวนะครับ สักครู่ค่ะ แม่
ไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับว่าข้าวหมูทอดธรรมดาธรรมดาที่ใครก็มองว่าทำเองได้
ซื้อกินที่ไหนก็ได้แค่ใส่ความเอาใจใส่และความทุ่มเทลงไป
ก็ทำให้เกิดความแตกต่างเหมือนอย่างที่หมูทอดบ้านแขกแสดงให้เห็น
เติบโตยังไม่หยุดยั้งก้าวสู่ปีที่สิบและขยายสาขาไปทั่วประเทศ
ที่สำคัญครับสร้างรายได้กว่าสองล้านห้าแสนบาทต่อเดือน
แล้วถ้าต่อปียี่สิบกว่าล้านเลยล่ะครับ
ย้ำนะครับว่านี่นะแค่สาขาเดียว
แต่รู้หรือไม่ล่ะครับว่ากว่าจะมีวันนี้ได้
เฮียอ้วนเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจ๊จง
เจ้าของแบรนด์หมูทอดเจ๊จงที่คนไทยทั่วประเทศรู้จักกันเป็นอย่างดี
ร้านหมูทอดชื่อดังอีกร้านหนึ่งก็คือ เจ๊จง
เจ๊จงเฮียอ้วนบอกว่าอันนี้เป็นแรงบันดาลใจด้วย
ใช่ครับเจ๊จงเป็นแรงบันดาลใจของหมูทอดมันแขก
เราได้ดูรายการรายการหนึ่ง ซึ่งเจ๊จงไปออกแล้วแกก็บอกกับรายการว่า อืม

เพียงแค่คำพูดเล็กของเจ๊จงแค่นี้
จะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผู้ชายคนนี้
เรียกว่าเป็นการจุดประกายในการเริ่มต้นการทำธุรกิจหมูทอดบ้านแขก

สวัสดีค่ะพิธีกรทั้งสามท่านแล้วก็เฮียอ้วนด้วยนะคะ
เจ๊ก็ขอขอบคุณเฮียอ้วนนะคะที่มีเจ๊เป็นแบบอย่าง
แล้วก็ขอให้ ทำธุรกิจอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกสนานกับที่เราได้ตื่นขึ้นมาได้ทำทุกวันนะคะ
เจ๊ภูมิใจนะคือคนคนหนึ่งอะที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแบบอย่างหรือเป็นไอดอลให้กับหลายๆคนได้อะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามันต้องใช้ความอดทนอย่างมากกับการที่เราจะเป็นแบบอย่างให้
ให้คนอื่นได้ทำตามใช่ไหมคะตอนนี้นะคะเจ๊เข้าใจว่าหลายหลายคนอะ
เริ่มที่จะท้อจริงๆแล้วถามว่าเจ๊ท้อไหมเจ๊ก็เหมือนกันนะแต่ว่าเอ้ย
เราก็เคยผ่านปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่หนักมาแล้ววิกฤตอย่างเงี้ย
ถ้าพวกเราอะช่วยเหลือกันจับมือกันเจ๊ว่าพวกเราทุกคนอะต้องผ่าวิกฤตนี้ไปได้
เจ๊อยากจะบอกว่าอย่าท้อนะคะลุกขึ้นมาค่ะวิกฤตบางวิกฤตอะมันทำให้คนรวยได้
แต่เราพยายามใช้สติแล้วมองหาช่องทางนะคะ ทุกช่องทางมีทางออกให้เราเสมอ
แกก็ได้ยินชื่อผมนะผมก็ได้ยินชื่อแกแล้วก็เลยรู้ว่า
นี่ติดใจตรงนี้ด้วยสภาวะวิกฤตแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้ก็ยังขายราคาเดิมเหรอคะ
ราคาเดิมครับ ยี่สิบบาทบาทขายมานานแค่ไหนละยี่สิบบาท
ตอนนี้สิบปีแล้วครับ สิบปี ใช่แต่วันที่ร้านบ้านแขกเนี่ยแปดปีเพิ่งครบแปดปีเมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมสิบ
ปีตั้งแต่ตอนนั้นยี่สิบยี่สิบบาทจนปัจจุบันก็ยี่สิบบาท
จริงแล้วพอเราไปตั้งอยู่ที่บ้านแข่งเนี่ยเราก็เพิ่งรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายเราจริงๆคือนักเรียนนักศึกษา ครับ
บาทแล้วเขากินอิ่มจริงแล้วเขาเดินกลับบ้านไปเรียนไปใช้ชีวิตเขาจนเรียนจบมีวิชาชีพ
แรกอะจริงตั้งแต่แรกเราไม่ได้จ้างใครนะ
โตได้เพราะที่นี่อย่างเงี้ย เราก็เป็นกันเองใช่
คือเราก็รู้ว่าเงินเนี่ยมันเฟ้อขึ้นทุกปีทุกปี
แล้วทำไมเฮียอ้วนขายราคานี้แล้วเอาตรงไม่ขาดทุนเหรอครับ
กลุ่มอะไรแต่ว่าในกลุ่มผู้ปกครองกลุ่มผู้ที่มีงานทำ อืมครับ

มีทางเลือกใหม่มา ใช่ใช่

เมื่อกี้เห็นบอกว่าเมนูเดิมเนี่ยก็คือข้าวหมูทอด

จากที่แรกเราก็มีแค่หมูชนิดเดียวนะครับ
เป็นหมูเนื้อล้วนครับกับหมูสามชั้น
ตอนนี้เพิ่มมาก็จะมีหมูค่ะนุ่มชุ่มซอส
อันนั้นน่าทาน น่าทานมากอะเดี๋ยว

ก็คือส่วนของหมูสับปรุงรสนะครับ

อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ก็จะเป็นยำเกาเหลาที่

ไหนเล่าเรื่องตอนเจอกับวิกฤตโควิดหน่อยเป็นไงฮะ

ห่วงน้องน้องพนักงานเราทุกคน

เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
แต่เราก็เลือกที่จะเพิ่มผลิตภัณฑ์ขึ้นมา

ทางร้านช่วงที่คนมานั่งทานที่ร้านไม่ได้

ก็ตามแอปชั้นนำทั่วไปนะครับครับผม
แล้วก็ที่หน้าร้านถ้าไม่เกินห้ากิโลก็ส่งฟรีครับ

สั่งขั้นต่ำสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ

ตอนนี้ที่เราทำให้เราทุกคนมีงานทำ

และนี่ครับคือธุรกิจสู้โควิดรอบล่าสุด

คือจริงผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราออกมาสู้กับโควิด
คือเราจะหารายได้ให้กับผู้ที่สนใจธุรกิจ

เราก็ตั้งราคาขายไว้ที่ สี่พัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ของราคาแฟรนไชส์

จริงเห็นเฮียอ้วนกันอย่างนี้คือสู้จริง

นี่เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใกล้กันเลย

อ้วนก็จะปรับเป็นเงินเดือนเหมือนเดิมอะค่ะ

ขอบคุณเฮียอ้วนมากเลยค่ะ

ก็เลยที่ร้านเก่าเขาก็เลยออก
แล้วก็พนักงานก็ให้ออกอย่างนี้
คือก่อนหน้านี้หนูก็เป็นนักศึกษามาก่อนค่ะ
แล้วคราวนี้ต้องการหารายได้

แล้วก็จัด จัดเวลางานทำงานอะไรแบบนี้ให้

ก็ขอบคุณค่ะที่ยังให้ทำงานในช่วงโควิด
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับหนูมาทำงานที่นี่ค่ะ
ถ้าไม่ได้ที่นี่หนูก็ไม่รู้จะหางานได้ที่ไหนค่ะ
อ้วนครับอยากบอกอะไรกับลูกน้องทุกคนทีมงานเราฮะ
สู้ไปด้วยกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
ในยุคเศรษฐกิจเช่นนี้เนาะ
แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ

และนี่ครับเรื่องราวของเขาเรียกว่า

แต่ก่อนนะที่เงินเมื่อก่อนเนี่ย

ลง ลงคลิปลงขวดหมดนะฮะแต่วันนี้ครับ
เขาสามารถสร้างธุรกิจของตัวเองได้นะฮะ
จากเงินเพียงห้าร้อยบาทในวันนั้นครับ
กลายมาเป็นธุรกิจหมูทอดบ้านแขกกว่าสิบสองสาขาเลย

จากจุดเริ่มต้นเล็กในการร่วมหุ้นกับเพื่อน
แบ่งกันไปขายตามหน้ามหาวิทยาลัย
จนสุดท้ายได้เงินมาใช้หนี้ครบสามหมื่นบาท
ภายในสิบห้าวันตามกำหนด
ต่อยอดเป็นธุรกิจหมูทอดที่สร้างเงินล้านต่อเดือน
ความสำเร็จของหมูทอดบ้านแขก
เกิดจากกลยุทธ์การขายแสนถูก
ที่เริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาทก็อิ่มได้
ที่สำคัญครับทำเลอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัย

นี่แหละครับหมูทอดบ้านแขกเงินล้าน
ของเศรษฐีป้ายแดงที่มีชื่อว่าเฮียอ้วน
สำหรับในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเฮียอ้วนมากนะครับ
ที่มาช่วยกันแชร์เรื่องราวดีในวันนี้นะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณนะจ๊ะ

กับรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ

สามสิบสอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ